มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถกระบะพุ่งชนจักรยานยนต์ของตำรวจที่กำลังทำหน้าที่อยู่บนทางด่วนนะครับ
ทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งพบว่ารถกระบะคันนี้คนขับไม่มีใบขับขี่
และขณะเกิดเหตุนั้นก็ก้มลงใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อดูแผนที่โดยไม่ได้มองทาง

ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมพิมพบุตร
รองสารวัตรจราจรงานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนสองกองกำกับการสอง
กองบังคับการตำรวจจราจรจนร่างกระเด็นลอยกระแทกพื้น
ส่วนรถจักรยานยนต์พุ่งกระเด็นไปไกลหลายเมตร เหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนช่วงทางลงทางด่วนยมราช
ต่างระดับพญาไทบางโคล่ขาออกเมื่อช่วงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวคนขับรถไปสอบสวนพบว่าไม่มีใบขับขี่
เจ้าตัวรับสารภาพก้มดูแผนที่ในโทรศัพท์มือถือตลอดทาง
พอเงยหน้าขึ้นมาก็เบรกไม่ทันแล้ว
โดยตำรวจตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท

และข้อหาใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
โดยหลังจากเกิดเหตุร้อยตำรวจตีบุญเยี่ยม

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจทันที
แพทย์ตรวจสอบอาการพบว่ากะโหลกศีรษะร้าว

แพทย์ต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการเร่งด่วน
ซึ่งล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว

รถจักรยานยนต์ของเขาเข้าอย่างจังนะครับ

ก็ได้กระเด็นลอยไปอยู่ตรงจุดบริเวณตรงนั้นนะฮะ

ซึ่งทำให้เขารอดตายมาได้ครับ

จากนั้นก็ถูกชนเข้าอย่างจังจนร่างกระเด็นและหมดสติไป

ผมก็จะขี่ผมก็ขี่มาที่ยมราชครับ

พอมาถึงก้างปลาผมก็
ผมรู้สึกว่าจะจอดจอดมอไซค์ดูดูสภาพจราจรทั้งหน่อย
ค่อยลงไปพอผมก็เลยจอดตรงข้างป่าครับ
ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์ลงกลางป่า
แล้วก็กำลังจะลงมาแหละครับ
กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากกลางป่าลง
ลงยมราชมาพอดีก็มีรถมาชนครับ
รถที่ชนนี่คือความรู้สึกเรานี่รุนแรงไหมฮะก็คือ

มัน มันรู้สึกว่าเปี้ยงผมก็วูบไปเลยครับ
พอวูบไปสักพักผมหมดสติไปเลยครับ
ส่วนกรณีที่ชาวเน็ตตั้งคำถามอยากรู้ว่า
ร้อยตำรวจตีบุญเยี่ยมนั้นห้อยพระอะไร

มีสิ่งเดียวที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจตลอดการปฏิบัติหน้าที่
คือหมวกหม้อตาลที่มีตราแผ่นดินประทับไว้บนหมวก
ซึ่งตนเองจะเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลา
ได้ข่าวว่าไม่ได้ห้อยพระด้วยจริงไหมครับ
ผมไม่ได้ห้อยพระครับ ก็จะมี
จะมีหมวกหม้อตาลอยู่ในกล่องตลอดนะครับ
อยู่ในกล่องมาใส่ตลอดนะครับ
เหนียวเป็นที่พึ่งทางใจตลอดนะครับ
เพราะว่าผมพอที่จะรู้ว่าเป็น

ผมก็ยึดถือมาตลอดนะครับ

กู้ชีพแล้วผมก็นึกถึง

หมวกจะไปไหนหมวกคือห่วงหมวก
คือนึกถึงหมวกเลยที่แรกเลยครับ

เพราะว่าหมวกใบนี้ผมก็ติดรถตลอดนะครับ
พันตำรวจโทกุลนันท์จันตุดสารวัตรงาน
ศูนย์ควบคุมจราจรด่วนสองกองบังคับการตำรวจจราจร
ในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงบอกว่า
ร้อยตำรวจตรีบุญเยี่ยมนั้นเป็นตำรวจน้ำดี
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็ง
ถือเป็นตำรวจลูกหม้อคนหนึ่งของกองบังคับการตำรวจจราจรเลยก็ว่าได้
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน